ดีกว่านะคะดราม่าทิศสมปองนะคะบอกเลยว่าคุกกรุ่นจ้ะดราม่ากับใครล่าสุดค่ะดราม่ากับอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำค่ะยืนยันว่าเนี่ยจะทำค่ายเพลงแม่ปองหักไห่ที่ลงทุนนะคะด้วยกันต่อนะจ๊ะ
ไปเลยค่ะ โดยหลังจากเพลงแรกนะคะ สมปองเด้อสมปองค่ะ ดังถล่มทลายยอดวิวยังพุ่งไม่หยุดนะคะ เพิ่มวันละแสนค่ะล่าสุดนะพี่ประจักษ์ชัยค่ะ ก็เตรียมเพลงที่สองให้ทิดสมปองนั้นนะคะ โดยให้ลูกรักค่ะน้องลำไยไหทองคำเนี่ยมา
Featuring ด้วยนะคะ กับเพลงที่มีชื่อว่าน้องแฟนผีพี่แฟนหง เออนะคะคุณผู้ชมค่ะเล่าเรื่องราวของคู่รักที่ชอบทีมฟุตบอลต่างกันนะคะ ซึ่งพี่ประจักษ์ชัยเนี่ยแต่งเพลงจากทิศสมปองนี่แหละค่ะ เพราะว่าทิศสมปองเนี่ยเขาชื่นชอบทีมหงแดงมากเลยนะคะลิเวอร์พูลอย่างมากเลย
และค่ะและเพลงนะคะจริงๆเนี่ยเร็วๆนี้ก็จะได้คิวเข้าห้องอัดนะคะถ่ายทำ เอ็ม วี ค่ะแต่ว่าพี่ประจักษ์ชัยก็ยอมรับตรงๆนะว่าพอเจอกระแสดราม่าของทิดสมปองนะกับพี่ติ๋มทีวีพูเข้าไปก็เลยอาจจะต้องเลื่อนโครงการทำเพลงนี้ไปก่อนนะคะส่วนกระแสดราม่าที่ถล่มสมปองค่ะอย่างหนักอยู่ในขณะนี้พี่ประจักษ์ชัยจะว่า

เราจะปรับ ทัศนคติหรือว่าปรับมุมมอง อันนี้เป็นห่วงตั้งแต่แรก ตั้งแต่วันแรกมามีผู้หญิงนั่งตัก ต่อมาก็จะมีเรื่องโน้นนี่นั่นมาก็เป็นห่วงครับ ก็เรื่องดราม่าเดี๋ยวให้พี่สมปองเนี่ยไปเคลียร์อะไรให้มันแบบว่า จบๆนิดนึงเนาะแล้วเดี๋ยวเรื่องเพลงใหม่เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะคะอาจารย์ประชาชัยว่าอย่างนั้นเนาะ อืมใช่บางทีเปลี่ยนที่เปลี่ยนทาง
เปลี่ยนสถานะคนเราก็ต้องใช้เวลาปรับตัวกันบ้าง ถูกต้องค่ะแต่ก็ต้องยอมรับนะว่าช่วงนี้เนี่ยกระแสดราม่าของพี่สมปองเนี่ยมาแรงจริง ๆ เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ